เรียบร้อยทั้งหมดนะคะในการออกเสียงประชามติวันนี้
ซึ่งทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็รวบรวมค่ะ
พบมีข้อมูลนะคะว่ามีผู้ที่กระทำผิดพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการออกเสียงประชามติทั้งหมด หกสิบ คน
ในพื้นที่กรุงเทพมีอยู่ สิบเจ็ด คนด้วยกันนะคะ

ไปติดตามบรรยากาศกับคุณภาพิมลคลังโรจน์ศักดา
รายงานสดมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
พึงพอใจกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทุกนาย
ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในการลงประชามติในวันนี้ค่ะ
ขณะที่การดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการลงประชามตินั้น
ทางตำรวจนั้นได้มีการดำเนินคดีเบื้องต้นไปแล้วร้อยละสี่สิบ
ภายหลังการปิดหีบการลงประชามติร่างรัฐมนูล
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ประชุมวีดีโอคอนเฟอร์เนสทั่วประเทศ
เพื่อสรุปภาพรวมการอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย

พบมีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการออกเสียงประชามติทั้งสิ้น แปดสิบแปด ราย
แบ่งเป็นจำหน่ายสุราจำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย
ฉีกบัตรลงประชามติ หกสิบ ราย
และขัดขวางการทำงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง

ซึ่งทั้งหมดตำรวจได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดไปแล้วร้อยละ
ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการพิจารณาของกกต.
ว่าจะดำเนินคดีหรือไม่
ขณะที่ผู้กระทำความผิดในการฉีกบัตรเลือกตั้งส่วนใหญ่

โดยต่างไม่เจตนาที่จะฉีกหรือทำลายบัตรลงประชามตินะคะ
มีเพียงหนึ่งรายเท่านั้นที่เจตนาคือนายปียรัฐจงเทพ
นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มีเจตนาทำลายบัตร
ซึ่งตำรวจนครบานบางนาได้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ส่วนมาตรการในการรักษาความปลอดภัยและการลำเลียงหีบบัตรลงประชามตินั้น
ให้ยึดตามคำสั่งที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับตั้งแต่ช่วงเช้า
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่พบว่ามีการขโมยหีบบัตร
หรือทำลายหีบบัตรแต่อย่างใดค่ะ
แม้การปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย
ในการลงประชามติในวันนี้นะคะของศูนย์อำนวยการแห่งนี้
จะเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะแต่ศูนย์แห่งนี้ค่ะ
จะยังคงเปิดอยู่ไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
เพื่อเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกนะคะในการลำเลียงหีบบัตรนะคะ
จากทุกภูมิภาคเข้าสู่กรุงเทพมหานคร

ศูนย์นี้จึงจะปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
ภาพิมลคังโรจน์ศักดาข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ